เอาละค่ะพาคุณผู้ชมกลับมากรุงเทพมหานคร
ไปดูบรรยากาศเทศกาลสงกรานแต่ละพื้นที่กันหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นถนนเข้าสารถนนศรีลมที่เขามีการจัดงาน
ปีนี้นักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนที่เดินทางไปเล่นน้ำ

เขาบอกศรีลมคนเยอะมากเมื่อวาน
แล้วศรีลมเป็นจุดดีนะคืออยู่ร่มไง
อยู่ใต้อะไรนะเส้นรถไฟฟ้าแล้วก็มีไอเดียเก๋เยอะเหรอฮะ
ใช่แล้วแล้วก็มีบางคนไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่ศรีลมด้วยนะ

แม้แต่หน้ากากทุเรียนยังต้องหลบให้หน้ากากสปาต้า

พร้อมมาร่วมสนุกเล่นน้ำที่ตรอกข้าวสาร
หรือหน้ากากปริศนาสีสันต่างๆ ก็มาอวดโฉมกันค่ะ
ที่รวมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อเมริกาออสเตรเลียและเอเชีย
ซึ่งเควินคนไทยหัวหน้าแก๊งคนนี้
บอกว่า หก ปีมาแล้วที่พวกเขาจะสลับสับเปลี่ยนมากันในทีมต่างๆ
เพื่อให้มีสีสันเรียกความสนุกมากกว่าการสาดน้ำค่ะ

เป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ
ชุดปีใหม่ในทีมเปลี่ยนไปตลอดเวลาเพราะความมันของข้าวสาร
ตีมพยาบาลตีมอียิปต์
และยังมีแก๊งน้องๆจากโรงเรียนฤทธินรงรอนย่านท่าพระ
ที่จัดเต็มนำชุดมาสคอตปิกาจูและผองเพื่อน

เรียกได้ว่างานนี้ต่อให้พลัดหลงคงหากันง่ายเลยทีเดียวละค่ะ
น้องบอกว่าปกติจะใส่ชุดมัสคอตการ์ตูนพวกนี้
ไปเล่นดนตรีในวงของโรงเรียนอยู่แล้ว
พอสงการปีนี้ทั้งแก๊งก็พร้อมใจใส่มาเปียก
เพื่อให้เป็นอีกสีสันในวันสงกรานนี้ค่ะ
ไม่ต่างจากถนนศรีลมที่วันแรกของการเล่นน้ำ
ก็คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

ทุกคนมีอุปกรณ์คู่ใจคือปืนฉีดน้ำหลากสี ฉีดใส่กันด้วยรอยยิ้ม
ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายน้ำตลอดแยกศาลาแดงไปจนถึงแยกนารารม มากับเพื่อนค่ะ เดินทางมานั่ง เอ็ม อาร์ ที มาค่ะ ก็คนเยอะมากค่ะ
ปีนี้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเคร่งคัดในการคัดกรองคนที่เข้ามาเล่นน้ำ
ไม่ว่าจะเป็นห้ามโป๊ห้ามแป้ง
ห้ามปืนฉีดน้ำแรงดันสูงปลอดแอลกอฮอล์และประหยัดน้ำ
พร้อมกวดขันไม่ให้จัดงานรื่นเริงในพื้นที่
ปีนี้ทั้งสองจุดเปิดให้เล่นน้ำถึงสองทุ่ม

ซึ่งเมื่อครบกำหนดเวลานักท่องเที่ยวต่างทยอยเดินทางกลับ
ก่อนที่กิจกรรมจะเริ่มขึ้นอีกครั้งในวันนี้ค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เดี๋ยววันนี้ถ้าที่ศรีลมเริ่มเที่ยง

นะครับก็สามารถที่จะไปร่วมสนุกกันได้นะครับ